ครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาจอดรถเอาไว้ริมถนนแต่จู่เขาบอกว่ามันโดนชนท้ายกันชนหลุดโดยไม่ทราบสาเหตุ
กลับไปดูกล้องวงจรปิดรู้เลยครับว่าเกิดจากอะไรดูในวงกลมสีแดง
มาแล้วฮะมาแล้วยกล้อด้วย โครมเลย แล้วก็ไปชนท้ายรถเขา อยากเท่อยากโชว์ถนนมันโล่งนิดนึง
ยกล้อโชว์เก่านิดนึงประกาศศักดาความเท่ความเก่าของเขาเนี่ยนะฮะ
ไปชนกับรถเก่งเขาแล้วหนีไปไงประเด็นคือหนีไปด้วย
ไม่ยอมรับผิดชอบนะฮะผู้หญิงเขาจอดไว้ริมถนน
กันชนก็หลุดออกมานะฮะคนชนก็หลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนบ่ายครับ ซอยข้างร้านเพชรงามที่นครปฐมนะฮะ
หลังเกิดเหตุก็เจ้าของรถก็เลยไปแจ้งความนะฮะ
ติดตามวัยรุ่นสองคนมาชดใช้ค่าเสียหายด้วยแล้วก็มีการนำคลิปเนี่ย
โพสต์ในเพจข่าวสารของนครปฐมหวังให้ชาวเน็ตช่วยกันแจ้งเบาะแส
หรือว่าคนรู้จักคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเห็นก็จะได้ไปให้ข้อมูล
แล้วก็พาลูกหลานมามอบตัวนะไปให้ข้อมูลได้เลยที่สพเมืองนครปฐม